คืบหน้าจากที่เรานำเสนอกันไปเรื่องของการตามหาหนุ่มลูกครึ่งเบลเยียมไทยนะคะ ที่ตกแพไปแล้วก็สูญหาย
เจ้าหน้าที่นี่ทำงานหนักจริงๆค้นหากันมาต่อเนื่องและล่าสุดค่ะปรากฏว่าพบแล้วนะคะ
พบร่างของเขาแล้วแต่ว่าเป็นร่างไร้วิญญาณ ช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานี้เองค่ะ
ที่มีเหตุแจ้งมาว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบร่างผู้สูญหายลอยอยู่ในลำน้ำแม่แตง
โดยถูกกระแสน้ำพัดไปไกลห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อำเภอแม่แตงแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านเดินทางไปตรวจสอบที่ศพแล้วนะคะ
แต่ยังนำศพขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ากระแสน้ำมันเชี่ยวแรงอยู่ค่ะ
ก่อนพบศพอันนี้เป็นช่วงก่อนพบศพเนี่ยแม่ผู้เสียชีวิตเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ
ยังคงมีความหวังว่าลูกชายจะปลอดภัยนะคะแล้วก็ทำพิธีขอขมาตามความเชื่อ
และหลังจากทำพิธีไม่นานเองค่ะเจ้าหน้าที่ก็พบร่างผู้สูญหายนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่ก่อนหน้าที่จะพบดูก่อนนะคะ
ต้องมีความหวังค่ะ ถ้าไม่มีความหวังก็ ก็ไม่ ไม่ทราบว่าจะ จะ
ทำยังไงต้องมีความหวังค่ะทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่ช่วยนะคะ เป็นน้ำใจที่จะไม่มีวันลืมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ครับ ครับ อืม ครับ อืม ตัวแม่เองนี่ได้บนบานศาลกล่าวไว้พ่อแม่ก็ บนไว้ค่ะ ที่ กำลังจะไปเนี่ย
เป็นเยี่ยมนะบนไว้ บนไว้หลายที่ ขอให้เขารอดปลอดภัยมีชีวิตรอดกลับมา ไม่ได้บอกอะไรค่ะเขาเพียงแต่ บอกว่าเขาจะไปกับ
พื่อนแล้วก็บอกให้เขาว่าขอให้มีความสุขในการเดินทาง
และขอให้เดินทางไปกลับโดยปลอดภัย

ชอบตลอดเลยฮะ ชอบค่ะ
นี่เป็นเสียงของคุณแม่ของนายนิโคลัสนะคะ

บอกว่าไปบนไว้หลายที่ที่เบลเยียมเองก่อนจะเดินทางมาไทยก็ไปบนเอาไว้ อืม ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ อะ เนี่ยค่ะก็
สุดท้ายก็อย่างที่ได้ทราบอะค่ะว่าไม่มีปฏิหารนะคะ
เพราะว่ากลายเป็นร่างไร้วิญญาณแล้วถึงแม้ว่าจะเจอร่างแล้ว
แต่ก็ยังนำขึ้นมาไม่ได้เนี่ยค่ะกำลังรออยู่นะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็รอจังหวะกระแสน้ำที่ลดความรุนแรงลง
ก็เก็บกู้ร่างต่อไปเดี๋ยวมีความคืบหน้าให้ติดตามกันนะคะ
ก็มีกระแสข่าวบางกระแสที่บอกว่าลอยไปประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโล
แต่ว่าบางกระแสข่าวก็บอกว่าลอยไปไกลถึงประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
เดี๋ยวถ้าหากว่าข่าวมีความชัดเจนก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือมันเพิ่งเป็นข่าวล่าสุดที่ทางผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาเร่งด่วนเลย
เพราะว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นในช่วงที่ระหว่างที่ก่อนเราเข้ารายการแป๊บเดียวเอง
ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอข้อมูลที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเดี๋ยวรายงานความคืบหน้าให้ทราบ